ก็มาดูกันต่อเลยดีกว่าขออัปเดตแล้วกันนะคะ
ก็เป็นเรื่องตกตกใจเมื่อวานตอนสักประมาณทุ่มสองทุ่มนะคะ
ดิฉันก็ได้รับสายจากคุณนุ๊กสุธิดานะคะก็
นางก็มาเล่าให้ฟังขโมยขึ้นบ้านคุณผู้ชมนะคะแล้วก็นางก็ตกใจมาก
บ้านอยู่ลาดพร้าวร้อยยี่สิบหกที่สำคัญมันอยู่หมู่บ้านเก่าของพี่แจ๊กกะลีนด้วยนะคะ
คือก็คือคุณนุ๊กเนี่ยเขาไปทำงานอยู่ฟิตเน็ตนะคะ
ปกติแล้วก็คือเขาก็กลับบ้านประมาณสองสามทุ่มนะคะ
วันนั้นกับเมื่อวานวันที่ยี่สิบสี่มานะคะถ้าจำไม่ผิด
คือช่วงเวลาที่ กับดึกหน่อยสามสี่ทุ่ม
ไม่ใช่ตอนดึกอะไรมากมายเลยนะแต่เป็นจังหวะที่คนไม่อยู่บ้านแค่นั้น

เพราะไม่รู้ถ้าเกิดว่าเข้าไปแล้วไปเจอโจร

เขาเรียกอะไรกระเป๋าแบรนดเนมไปหลายใบมากหลายแสนเกือบจะล้าน
มีเครื่องประดับด้วยมีทองมีอะไรด้วย
ใช่นะคะแต่ว่าตู้เซฟยังอยู่ดีนะคะ
แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยอกสั่นขวัญแขวนค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าก็ลงบันทึกประจำวันแจ้งความไปแล้ว

แล้วที่สำคัญปกติเนี่ยจะเอาลูกคนใหม่เนี่ยค่ะ
ลูกที่วัยขวบนึงเนี่ยก็ทิ้งไว้กับพี่เลี้ยง

คือพี่เลี้ยงก็สูงอายุแล้วแล้วลูกก็ยังเล็กอยู่ด้วยนะครับ
เลยรู้สึกว่าถ้าวันนั้นเธอไม่ได้เอาลูกออกไปจากบ้านด้วย
จะเกิดเหตุร้ายอะไรขึ้นกับลูกเธอกับพี่เลี้ยงหรือเปล่า
ซึ่งวันนี้นะคะก็เวลาบ่ายโมงตรงนะคะ
ก็คุณนุ๊กก็จะมาแถลงข่าวนะคะพูดถึงเรื่องราวทั้งหมด
แล้วก็ข้อคิดเตือนใจด้วยดิฉันฝากไว้นะคะ

มันเป็นช่วงที่แบบพูดตรงมันต้องมีคนพนงพนัน

เนี่ยเคยโดนจี้แถวรามคำแหงเลยนะคะ
ช่วงฟุตบอลโลกเมื่อประมาณแปดปีที่แล้วคุณผู้ชม

คือเอาว่าทุกช่วงชีวิตเราต้องคอยระมัดระวังไว้ด้วย
ก็ยังไม่ถึงกับว่าใช้ชีวิตแบบระแวงนะเอาระวังแต่พอประมาณนะฮะ